สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด

ทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์เลยนะคะ

หลังรายการเดินหน้าประเทศไทยส่วนวันศุกร์ก็
หลังเคารพทงชาติหกโมงเย็นนะคะ

นั่นไง เห็นไหมล่ะ

มาดูข่าวแรกกันดีกว่าค่ะ

เราอาจจะโดนพายุอีกสองลูกที่จ่อเข้ามาสู่ประเทศไทย

ของประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่กระทบนะคะ
แต่สำหรับคนที่จะเดินทางไปฮ่องกงมาเกาะเกาะไหลำ

เพราะว่าวันนี้ตอนสิบนาฬิกา
กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศนะคะ
มีศูนย์กลางอยู่บริเวณตอนเหนือของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ
มีความเร็วสูงสุดประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนในวันพรุ่งนี้

เคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีน
ในช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ ตุลานี่แหละค่ะ
ของประเทศจีนนะคะ ควรจะตรวจสอบสภาพอากาศให้ดีเลย
เพราะว่าพายุจะไปตรงนั้นนะคะแต่ว่าสำหรับเมืองไทยเอง
ยันเลยว่าไม่มีผลกระทบอะไรนะคะ แน่นอน ถือว่า โชคดี ฮะ ทำไมอยู่ๆมี เขาอะ
ใครสวมเขาให้เธอ ไม่สิเห็นเขาไหม
ใครเห็นอะไร เห็นเขาไหมคืออะไรวะ เห็นเขาไหม
ก็ไม่มีอะไรช่างมัน อ๋อเห็นเขาไหม

แล้วอย่างแองจี้แองจี้เอามงกุฎมาใส่หมายความว่าอะไรคะคุณนายออนภา อ๋อ
อยากมีตำแหน่งเป็นนางงามเนอะ

นางงาม ประกวดลดความอ้วน คุณแม่ เสียใจมีนก อุ้ย นี่มาดูแองจี้ต่อไปแองจี้อาจจะ

เอาขนนกขนอะไรมาใส่เต็มไปหมด เออมีขนนกเต็ม

ซึ่งต้องบอกว่าจำได้ใช่ไหมคะ
ตายแล้วสองรายตายนะ
เป็นผู้ป่วยผู้สูงอายุ
ด้วยโรคเบาหวานแล้วก็ป่วยไตวาย

ทั้งปีมีเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ราย
คือมีผู้ป่วยนะป่วยนะยี่สิบเอ็ดรายนะฮะ
ส่งทีมลงไปควบคุมแล้วนะฮะสองจุดนะฮะแนะว่าไม่ต้องกลัวนะฮะ
สามารถป้องกันแล้วก็รักษาได้แล้วก็ควบคุมได้
คนที่จะเป็นเนี่ยมันเหมือนจะเป็นไข้อย่างนี้แหละปวดหัว
แล้วก็มีความรู้สึกว่าปวดกล้ามเนื้อปวดปวดกล้ามเนื้อปวดปวดเนื้อปวดตัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะปวดไปถึงกระ
วันไม่หายถ้าไม่หายนะไปพบแพทย์ด่วนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เมื่อวันที่ห้าค่ะต้องบอกว่าที่จังหวัดอุดรนะฮะ
เปิดเผยว่าในขณะนี้เนี่ยอยู่ในช่วงปลายฝนแล้วก็ต้นหนาวนะฮะ
ยังคงจะต้องเฝ้าระวังไข้หวัดใหญ่ ซึ่งวันที่หนึ่งมกราไปจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ย
ประเทศไทยพบผู้ป่วยทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ราย
และเสียชีวิตไปนะคะทั้งหมด สิบหก ราย
ขณะนี้นะคะจังหวัดอุดรธานีเนี่ยมีผู้ป่วยเนี่ยเหลืออยู่แล้วนะ
พบมีผู้ป่วยอีกแล้วเนี่ยนะสามร้อยห้าสิบสี่ราย ซึ่งอยู่ในระดับปานกลางค่ะ
เพราะเชื้อไข้หวัดใหญ่ในไทยมีสามสายพันธุ
เยอะแยะมากมายถือเป็นโรคประจำถิ่น ของที่ ของที่อุดร
ดรโดยเชื้อนี้นะตรวจพบนะเมื่อปีห้าสองไงซึ่งก็หลายปีมาแล้วนะ
ก็มีผู้เสียชีวิตถึงห้ารายด้วยกันเลยในขณะที่ปีนี้ผู้ป่วยเนี่ยนะ
มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รายใช่ไหมหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่
แล้วก็เสียชีวิตไปแค่สองรายไงซึ่งก็ยังน้อยอยู่
แต่ก็อย่าชะล่าใจเขาบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าทั้งสองราย
ถูกหามส่งโรงพยาบาลเลยทันทีนะฮะแล้วก็ ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
รายแรกเนี่ยมีอายุเจ็ดสิบห้า ป่วยเป็นเบาหวานนะ ก็ถือว่าเยอะนะ
อยู่ก็มีแผลที่เท้าใช่แล้วก็เกิดการปอดบวมด้วยนะฮะ
อีกลายนึงเนี่ยอายุห้าสิบก็เป็นผู้ป่วยนะฮะ
ไตวายก็ต้องไปล้างไตผ่านท่อ
เสร็จแล้วมาพบทีหลังทั้งสองรายเนี่ย

ก็มีการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะ
ในกลุ่มเสี่ยงประกอบไปด้วยหญิงตั้งคันนะ

แล้วก็มีผู้สูงอายุนะตั้งแต่หกสิบห้าเฮ้ยยังไม่ถึง

แล้วก็เด็กอายุน้อยกว่าสองขวบนะฮะ

แล้วก็ผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดโรคด้วยกัน

อันนี้ไม่เธอต้องไปฉีด

อยากผอมเลยค่ะเป็นโรคไปผอมไปเลย

เป็นโรคให้มันผอมเหรอคิดแปลกนะคิดลบนะ
Negative เออค่ะคุณม้าคิดบวกค่ะ คุณม้าคิดบวก ค่ะต่อนะคะ
ต้องบอกอย่างนี้นะบุคลากรทางการแพทย์ครอบคลุมเพียงแค่
แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะในช่วงมิถุนายนจนถึงกรกฎาคมของของทุกปีด้วยนะต้องบอกอย่างของทุกปี
ซึ่งผู้เสียชีวิตในเนี่ยไม่มีประวัติการฉีดวัคซีน
อ๋อนี่ไงเขาไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ต้องไปเช็ค
แต่มีปัญหาโรคอื่นแทรกซ้อน ซึ่งหากใครมีอาการป่วยมีไข้ปวดหัวปวดกล้าม
เนื้อปวดเนื้อปวดตัวในภายในสองวันสามวันถ้าไม่หายไปพบแพทย์ด่วนเลยทันที
อันนี้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งคือยุงลายนะไข้ซิก้า
อันนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาสำคัญด้วยนะในปีที่ผ่านมาเกิดมีขึ้นสองจุด
แล้วก็เราก็ควบคุมโรคได้ภายในเวลาเดือนเดียวเท่านั้นเองเก่งนะ
จากยุงลาย ใช่นะผู้ป่วยทุกรายนี่ฮะต้องรวมถึงผู้ที่ตั้งครรภ์เนี่ยต้องระวังไว้ให้ดี
อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่ง ดีขึ้นแล้วล่ะ พี่หนุ่มเป็นยังไงบ้าง พี่หนุ่มเป็นยังไงบ้าง
พี่หนุ่มดีขึ้นแล้วคงจะกลับมาทำงานเร็วๆนี้นะฮะ จริง ๆ แล้วเขาบอกว่าไอ้การฉีดวัคซีนเนี่ย
บางคนบอกว่ามองไม่เห็นความสำคัญแต่ความจริงแล้วเนี่ยเราต้องไปฉีดกันจริงๆอืม
เขาบอกวัคซีนสามร้อย ห้าร้อยหรือกระทรวงสาธารณสุขตามตามอนามัยเนี่ยมันจะถูกกว่ากัน
แต่คุณฉีดไว้เนี่ยมันป้องกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าภาวะแทรกซ้อนทุกวันนี้เราไม่สบายอยู่
แทรกซ้อนมันเกิดขึ้นเราไม่รู้บางทีเห็นไหมล่ะอย่างของคุณปอเนี่ยแข็งแรงนะ
ปอถือว่าแข็งแรงมากถึงเวลาปุ๊บเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา
อีกสิ่งหนึ่งค่ะถ้าใครติดตามไอจีของคุณฟิล์มรัฐภูมิ
เราจะเห็นว่าคุณฟิล์มเขามีการโพสต์ข้อความอยู่นี่นี่ตัวเองได้เห็นเหมือนกัน
เมื่อประมาณสักหนึ่งวันก่อน
ขอบคุณทุกท่านที่ตามหาข้อมูลให้ผมนะครับ
ผมคนเดียวคงช่วยคุณลุงที่ชะลาและหลานที่กำลังป่วยไม่ได้
แต่ถ้าพวกเราทุกคนช่วยกันคงได้เห็นรอยยิ้มของคุณลุงแล้วก็หลานคู่นี้
ช่วยกันนะครับขอบคุณมูลนิธิพายอลนะครับ
ที่ร่วมแบ่งปันคืนสู่สังคม
ซึ่งแน่นอนเมื่อฟิล์มโพสต์อันนี้ไปปุ๊บ
ก็มีพลังน้ำใจเขาบอกว่าวันเดียวได้เงินกว่าแสนบาท
หมายถึงช่วยกับคุณลุงก็คือเขาแชร์มีคนช่วยกันแชร์อย่างนี้หรอคะ
คือคุณลุงคุณตาดีกว่าคุณตาแพนนะครับ
อายุเจ็ดสิบสองปีเนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
คือบ้านที่เขาอยู่เนี่ยนะที่ทำกระเป๋าสตังค์หาย
ภายในมีเงินสดกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ล่าสุดก็มีผู้ใจบุญรวมถึงคุณฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ
โพสต์ข้อความตามหาพร้อมได้โอนเงินจำนวนสามหมื่นบาท
บริจาคช่วยเหลือสองตาหลานที่น่าสงสารเนี่ย
ล่าสุดหลังจากนำสมุดบัญชีไปอัพไปรับยอด
ค่ะว่ามีคนร่วมบริจาคกันมาเท่าไหร่
ตอนนี้มีอยู่ เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท
ขณะที่เพื่อนบ้านไก่เคียงประชาชนทราบว่าทยอยกันมาให้กำลังใจคุณตาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
คุณตาเนี่ยก็ได้ออกมาขอบคุณน้ำใจที่ทุกคนมาช่วยกันรวมถึงคุณฟิล์มด้วย
ที่ช่วยกันทำให้เขาเนี่ย ได้หนึ่งแหละได้ทำบ้านได้ซ่อมแซมบ้าน นะฮะ
เพื่อป้องกันฝนแล้วก็ตอน หน้าหนาวบุรีรัมย์ตรงนี้มันก็ค่อนข้างจะหนาวอยู่พออืม
หน้าหนาวก็จะมาแล้วแล้วก็หลานเนี่ยก็ไม่สบาย
ก็ไม่สามารถสู้ทนกับลมหนาวได้
ส่วนเงินที่เหลือจะเก็บไว้ในบัญชีเพื่อเป็นค่าเล่าเรียนของหลาน
แล้วก็ถ้าเหลืออีกก็จะเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายในบ้านปลายชีวิตแหละ
เพราะตนเองก็กับภรรยาก็อายุมากแล้วเดินก็ไม่ได้สะดวก
สายตาของเขาเนี่ยก็ฝ้าฟางไม่ค่อยมองเห็น
นะฮะเอาตรงนี้แล้วกันว่าถ้าใครอยากจะมีจิตศรัทธาช่วยเหลือ
คือที่สำคัญที่เขาบอกว่าใครตายคนแก่มีเยอะแยะ
แต่นี่หลานเขาพิการคุณ แล้วสองตายายเนี่ยเขาเลี้ยงหลานพิการ
โถสงสารก็ไปช่วยกันเนอะ

พบกระเป๋าสตางค์แล้วด้วย นะครับดีใจ จริงๆพบยังไง
วันนี้ใครอยากจะช่วยคุณตาครอบครัวนี้

คนแก่สองคนจะต้องมารับภาระ ช่วยหลาน พิการเนี่ยเลี้ยงดูหลาน
ก็ส่งไปได้นะฮะที่ธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์การเกษตรสาขาบุรีรัมย์

เห็นคุณตายิ้มเมื่อกี้แล้วแบบเห็นไหม
หน้าเขามีความสุขมากเลยอะ อะไรต่อ นะฮะ ตอนนี้

หมื่นห้าพันบาท อยากจะช่วยเรื่องอื่นๆต่อไป
แกเป็นเงินที่เก็บสะสมมาจากเบี้ย

คือคุณคิดดูเป็นเบี้ยคนพิการ
แล้วก็ผู้สูงอายุ๑๕๐๐บาท

แกก็โดนเสียงวิภาควิจารณ์ชาวโซเชียลอยู่ไม่น้อย

แล้วในที่สุดเนี่ยก็ได้กระเป๋ากลับคืนมา
เขาบอกหลังจากที่มีการแชร์ออกไป
ก็มีคนเข้าใจผิดรวมถึงมีการติดต่อ
มาทางเฟซบุ๊คอ้างว่าเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หรือญาติเป็นคนที่นำ เงิน ไปให้คุณตาเอง อ้าวอ้าวอ่า
ตอนนั้นไม่ได้ติดต่อหรือโอนเงินให้ใคร

ก็เหมือนกับเขาก็บอกว่าเขาเขาเจอเนี่ย

แต่ตั้งใจที่จะเก็บไปคืนคุณตานั่นแหละ
แต่กระแสเนี่ยเขาก็อุตส่าห์มาโพสต์ดีแล้วนะว่า
ผมเจอเงินของคุณตาแล้วนะครับ

หากเอาเงินไปมอบให้เฉยคุณตาก็ยังจะห่วง

เงินที่หายไปทำไมคนอื่นจะต้องเอาเงินมาให้เรา

อีกหนึ่งคนค่ะมาทางด้านฮอลลีวูดกันบ้าง

ซึ่งการมาครั้งนี้ของดาราดังนี่คะ

ตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่หกตุลาคมนี้

นอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ยังเป็นตัวเต็ง

ใช่เขาบอกว่าเป็นตัวเต็งเลยคนนี้

ถูกต้องไหมอย่าไปเรียกอย่างอื่นบัวขาวบัญชา
เขาเปิดอยู่ตรงลาดพร้าวร้อยหนึ่ง

แล้วก็บอกว่าคุณสามารถทำหุ่นให้ลีนได้

ก็เห็นดาราหลายคนไปกันเยอะเลยเนาะ

เมื่อหลายปีก่อนเขาก็เลยรู้จักกับบัวขาว

แล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้มาซ้อมมวยที่นี่

ยอดบริจาคตอนนี้ทะลุล้านแล้วจริงหรือเปล่า
ที่ส่งให้คุณตาเขาบอกกลายเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสน

จากแสนนึงจากแสนนึงตอนก็บอกว่าตอนถ้าจะรู้เดี๋ยวให้แองจี้แองจี้เราต้องเช็คหน่อย

แล้วก็
เป็นอะไรร้องขนาดนั้น โอ้สูงมากค่ะ
คุณจะไปเป็นเมียโน้ตอีกคนนึงหรือยังไงครับคุณ

เสียงร้องเสียงสูงเป็นปัน
เดี๋ยวกลับมากันฮะ
สนับสนุนโดย Restoria Express เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที
กลับมาค่ะข่าวเรื่องของปูปายาใช่ไหม ยังไงคะ

นางได้ตกปากรับคำที่จะเป็นพรีเซนเตอร์

ซึ่งเป็นของแฟนเก่า

พูดอย่างนี้ได้ไหมโน้ตโน้ตพี่โน๊ต

หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ย
ก็จะแบบลมหวน
จะรีเทิร์นหรือเปล่าอะไรแบบนี้

ชวนให้คิดน่ะ

แต่วิธีการถามเหมือนอย่างที่แองจี้ไปถามมาเลย

ช่วงนี้รู้สึกเป็นสาวเฮลตี้นะปุ๊

เรื่องคำถามที่เป็นเรื่องของเขาก่อน

การออกกำลังกายก็คือความสุขอย่างหนึ่ง

มันตอนนี้เป็นไงชอบไหม

โอเค ถ้าคนถามก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ ก็

มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ

ว่าเป็นอุปรากรจริงเก่า

บอกอ๋อก็มีเยอะค่ะ

บอกว่าก็ไม่ค่ะแต่ว่าปูชอบทำงานนะคะ

มันก็มีความรู้สึกว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่โชคดีค่ะ

เห็นช่วงนี้เราไปเป็นพรีทรงต้องพรีเซนเตอร์อะไร
กับพี่โน๊ตอะไรอย่างนี้ป่ะ อ๋อเข้าเรื่อง

เดี๋ยวปูครับปูปู no นางตอบ no no no เหรอ
เรื่องนี้เดี๋ยวจะพูดในวันนั้นก็แล้วกัน
อยู่ในงานแบบว่าของคนอื่นเขาสินค้าอื่นเขา
ถ้าไปพูดสินค้าอีกอันหนึ่งดูไม่มีมารยาท
น่านะ
ทางเขาติดต่อมาหลังเลิกกันแล้วเหรอ บอกแล้วไงคะ ว่าจะ

เออ
มันจะเป็นยังไงนะคะ ตัดสินใจยากไหม

ให้เขา เออ คันปาก
อยากพูดมากค่ะแต่ขอพูดวันนั้นได้ไหมคะ
นี่หล่อนเอาแป้งเตรียมไว้ให้นางกินวันละนิดวันละหน่อยนะนางจะโอเค ปีนี้ขึ้นแท่นนะ เรื่องการเป็นพรีเซนเตอร์อ่าอุ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
เลยค่ะอยากไปเรื่อยมีไปเรื่อย

ใครรักใครมาจ้าง ปูก็ทำงานให้หมด ค่ะ อ่า โอ เค

นี่พี่ดูบทสัมภาษณ์ปูน้องปูปรายาหรือเปล่าอะคะ

นางกินแป้งวันนี้นางกินแป้งนางโอเค
เดี๋ยวดูเบรกต่อไปดูอารมณ์นางต่อว่าจะเป็นยังไง
นี่แสดงเป็นปูแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเราดูเบรกต่อไปว่านางยังจะเป็นใครอีก

หลังจากกัญชัยเมื่อวานนี้เขาก็ แจ้งผ่านทางรายการเกิดมาคุยว่า

เพื่อรักษาอาการเส้นเสียงอักเสบนะฮะ

มีแต่คนถามว่าพี่เป็นไงบ้าง มีคนถาม

พี่หนุ่มมีคนถามอาการพี่หนุ่มว่าเป็นยังไงบ้างพี่อัปเดตนิดนึง
อ๋อ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ แต่
ก็ยังก็ยังมีหัวใจเต้นผิดจังหวะอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ เอาเหรอ
ต้องทำเสียงแอปว่าไม่สบายสิ

พี่แม่บอกว่าไม่ต้องทำเสียงแอปไม่สบายสิ

ไม่พี่หนุ่มแล้วยังไงมันต้องรักษายังไงต่อไปพี่

อยู่ยังอยู่ ยังไงนะพี่หนุ่ม

โอเคพี่หนุ่มมีแต่คนบอกว่าหายไวนะ

โทรไปก็ไม่รับโทรศัพท์ อ้าวอ้าว
ทุกคนไม่สบายหมดฉันก็เลยแบบว่าพักมีเวลาพักปุ๊บเอาโทรศัพท์ทิ้งไว้เลย
อาจจะอีกไม่นานทำไมปากเป็นอย่างนี้ล่ะ

เดี๋ยวให้หัวใจหยุดเต้นเลยนะ
ทำไมเธอไม่สบายพร้อมวูดดี้เลยล่ะ

เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยตัวเองใช้เสียงมาเยอะแต่
เสียงหนักแล้วก็ไม่ได้รักษาอย่างถูกต้อง

อะไรไปแทงอะไรไปแทงลำคอเขาหรือเปล่า ก็

กับใครไง ก็คือไม่พูดกับใครแบบคือคือคือคือจะได้บุญหรืออะไรสักอย่างไม่ใช่อยู่กับตัวเองปิดวาจาไม่คุยกับใคร เหมือนเวลาไปปฏิบัติ เขาบอกเขาปิดวาจางดรับงาน
เพื่อดูว่าอาการเสียงจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า

คงต้องทำการรักษาไปเรื่อย

หมอเขาเคยบอกใช่แล้วว่าหายแหบได้เลยแต่แบบต้องหยุดหกเดือนห้ามพูดเลย

ก็ไว้ก่อนไหม บวบก็ไม่ได้ แต่บวบ
บ้า อย่าอุบาทใช่ไหมคุณไอ้มา

หน่อยแฟนคิดถึงบอกมีอะไรบอกแฟนป่ะจ๊ะ

ครับแต่ว่าเดี๋ยววันวันจันทร์กลับไปทำงานละ
บ้าอีโรคจิต คนอย่างฉันน่ะตายยาก
ฉันเห็นคนตายยากเต็มไปหมดเลยนะทีเนี้ย เอาพี่หนุ่มหายไว
ใครแล้วอะ ไม่ใช่ หมายถึงว่าทุกวันที่เวลาเราทำรายการเสร็จเนี่ย เราพูดเยอะ ไม่รู้จะคุยอะไรกับใครแล้วอะ เอานี่ไงพี่หนุ่มเขาอยากคุยกับพี่ ไม่อยากพูดอะไรแบบนี้อะเอาเป็นว่าใครที่เป็นห่วง

พี่หนุ่มก็จะมีอัปเดตโทรมาหาอะไรกันแบบนี้
เรื่อยๆนะคะ อีกหนึ่งคนค่ะ คุณคลาวเดียโอ้ยก็แบบว่า รักลงล็อกกับเศรษฐีพม่ามาก ใช่เหมือนจะเคยเจอแวบๆ โอ้นางจะแต่งงานแล้วค่ะ รวยมาก แฟนนางรวยมาก แต่ส่วนใหญ่แฟนนางอยู่เมือง
ไทยนะ อ่าใช่ก็มาอยู่ที่เมือง ไทย เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คราวเดียกับพี่หนุ่มเออพี่มดดำเขาจะไปอยู่สมาคมเดียวกัน สมาคมภริยา ชาวเมีย นมา ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนไปสัมภาษณ์นะนักข่าวก็รุมสัมภาษณ์ตอนที่อ่าพี่พี่คาเดียเขาแสดงละครใช่ไหม คะเราก็ไปสัมภาษณ์นัก ทำไมยะ โอ๊ย ขอให้ ได้หา ฉันพม่า หา ผัวพม่าอยู่ทุกวันอ๋อ มีหน้าทำไมพี่ไป บ่อยมาก พม่า ค่ะ
ข่าวก็คราวเดียวคราวเดียวคราวเดียวสัมภาษณ์หน่อย นางก็เงียบคราวเดียวคราวเดียวสัมภาษณ์หน่อยเป็นไรคะไม่ใช่สิ
โอเคคุณคราวเดียโอเคนะคะคุณคราวเดียไม่เขากำลัง
มีผลงานซีรีส์เรื่อง Princess Hours นะคะเจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชาย
คนก็เลยแบบไปอัปเดตเรื่องหัวใจหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าสีชมพูหวานสะพรั่งเลย หลังจาก ที่ฉันเห็นเขาวันนั้นด้วยกันที่เอ็มโพเรียม
ไม่ก็แฟนส่วนใหญ่เขาอยู่เมืองไทย ใช่ก็เป็นเนี่ยเป็นเศรษฐีพันล้านชาวพม่านาม
หมื่นไหมน้องอย่าเรียกว่าพันไหม

แต่ไม่แต่เขาไปเจอที่อเมริกา

คบกันมา เจ็ด ปีแล้วนะคะ ล่าสุดคุณคุณครอเดีย จักรพันธ์ก็ได้มาร่วมงานเปิดตัวหนังสือ Art Book นะคะ
เผยถึงเรื่องความรักกับหนุ่มอองเนี่ยนะคะแฟนหนุ่มชาวพม่าว่าแฮปปี้ดีมาก
ฝ่ายชายเป็นคนที่น่ารักดูแลตนเองอย่างดีแล้วก็เข้าใจกันดีทุกอย่าง
ซึ่งตอนนี้ก็คบกันมาได้เจ็ดปีแล้วนะคะทางบ้านก็ไม่ได้เร่งอะไร
แล้วตนยังไม่มีแพลนจะแต่งงานในรอบสองพร้อมกับเปลยคำว่า
รอฝ่ายชายมาขอเมื่อไหร่คงได้แต่งรอบสองเมื่อนั้น

ยังไม่ได้ขอจะคบกันมาเจ็ดปีแล้วค่ะ
ก็โอเคก็นางก็ไปไปมานางไปมา
พม่าตลอดนางอยู่พม่าเยอะกว่าเมืองไทยอีก

เออจริง

งจี้ตอนนั้นน่ะ เออลืมไปเลยอะ นะ

แล้วมีลูกหรือเปล่า ไม่มี ไม่มี เนี่ยจำได้กับคนนี้เลยอะรอบสอง ว่า ไม่
แฟนพี่คาวเดียเขารู้จักแฟนพี่มดป่ะ
ไม่มีแฟนฉันไม่มีโอ้แองจี้ถ้าฉันมีแฟนฉันจะ happy มากไม่เห็นจะมีเลย

ฉันเนี่ยก็อยู่กับใครไม่ได้ใครก็อยู่กับฉันไม่ได้ฉันรู้ตัวฉันดี
เราอยู่กันไม่ได้หรอกเนาะ ไม่ได้

พี่สิเป็นคนทนที่จะคนจะเข้ามา

ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่อยมาฟังว่าเขาเกิดอะไรกันขึ้นสองคนนี้ค่ะ สนับสนุนโดยเอก
ลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คา
นะยอดเงินบริจาค

กัญชัยนี่ไงส่งมามดมดไปทำแทนให้หน่อยนะ

โถนี่ก็ลุ้นเอาใจช่วยอยู่นะ

เห็นเงาก็พอเดาออกแล้วว่าใคร

ปิดตำนานคู่สามีภรรยา
ต้ายื้อก็เหมือนยิ่งเหนื่อย
ใครอะแล้วรูปไหนอะเขาบอกดูก็รู้เนี่ย

ฉันเดาได้ว่ะ คลิกเข้าไปที่ภาพนั้นเออดูอย่างนี้

นี่กัญชัยเธอป่วยอยู่ไม่ใช่เหรอ

เขาบอกนางบอกนางนางบอกตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ฉันได้ยิน ทำไมรู้สึกทำไมมี sense ว่าอย่างนั้น ทำไมเขาถึง ฉันเนี่ยเหมือนหมอดูจริงๆนะให้ตายเลย มันมี sense

มันเป็นการวิเคราะห์ของคนที่มีประสบการณ์ชีวิต
มันวิเคราะห์ได้พฤติกรรมของคนเนี่ยมันทำให้มีความรู้สึกว่า
คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมองเข้าไปเนี่ยแล้วมันเห็นชัดเจนกว่าคนที่อยู่ข้างในทั้งหมด
พฤติกรรมมันบอกวิธีการที่จะเอาตัวเองไปอยู่ตรงหนึ่งอีกคนนึงอยู่ตรงนึง
แล้วก็วิธีการที่ไม่ทำอะไรต่อเนื่องวิธีการอย่างอื่นที่หยุดทำอะไรบางอย่าง อืม

จริงต้องบอกอย่างนี้ว่าคือไม่ได้เป็นหมอดูหรอก
แต่มันเป็นความมันเป็นมันเป็นการวิเคราะห์

เคราะห์เก่งคือฉันไม่ได้ฉลาดแต่ฉันวิเคราะห์ไงใช้วิการวิเคราะห์
เพราะฉันฉันใช้หลักการของการวิเคราะห์ อะโดเอ้ย ใครอะ
อยู่ ไม่อย่าไป อยู่

ฉันเคยพูดว่าคู่นี้เป็นคู่ที่มีเคมีที่ตรงกัน

ตกลง อันนี้ เมาส์สนั่นได้เวลาปิดตำนานหย่าคู่ผัวเมีย เออ จริงว่ะวุ้นเส้นชาคริตเหรอ คุณนายม้าบอกวุ้นเส้น ชาคริตเหรอ ไม่ใช่ อ๋อไม่ เมื่อเช้าไม่ได้พูดคู่นี้เนาะ ก็ยื้ออยู่ตั้งนาน ไม่ใช่ อันนี้ เหรออันนี้เหรองั้นเดี๋ยวหนูไปถามเพื่อนหนู เลยวันนี้ ไม่รู้ เปล่าฉันไม่ได้พูดฉันไม่ได้ พูด แล้วก็นี่มีอีกคนนึง เมื่อเช้าพี่ไม่ได้พูดอะไรถึงอันนี้เลยหนูก็นั่งอยู่ด้วยนะ เออไม่หย่าเหรอคุณแม่ เอ๊ะ เขาบอ กว่านี่ใต้เตียงดาราบอกว่าเนี่ยใกล้ใกล้ปิดตำนานแล้วคนก็ไปเดากันว่าเป็นวุ้นเส้นชาคริตหรือเปล่าที่บอกว่าตอนนี้ไป ไม่รู้ อะ

กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็คือเป็น แต่ก็มีช่วงที่กลับมาแล้วไป
ที่เขาบอกว่าที่วันนั้นคุยกับคิดล่าสุดเนี่ยคิดก็บอกว่าบางทีน่ะอยู่ไกลกันอะ เรารู้สึกว่าเป็นบางทีเราเป็นเพื่อนกันอะดีกว่า

เขาก็ยังไปดูหนังเขาก็ยังไปกินข้าวอะไร
เสียกันนะยะอันนี้แหละ เกาเหลาเลยอันนี้เลยจ๊ะอาสยาม

เหตุการณ์มันเป็นไงไหนเล่าสิแองจี้

นะคะหลายคนก็ชอบสงสัยว่าทำไมแบบว่า

เออใบเตยชอบเชิดใส่จ๊ะอาสยาม

ไม่แบบว่านั่นนี่นี่นั่นไม่คุยกันอะไรอย่างนี้
จนมีคนจับสังเกตบ่อยไงว่าทำไมพี่ใบเตยชอบเชิดใส่น้องจ๊ะ
ซึ่งจ๊ะบอกว่าหนูก็ให้ความเคารพพี่ทุกคนเสมอ
แต่สำหรับพี่เขาจะเป็นยังไงหนูไม่รู้

หลังจากใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวกับลูกอีกสองคน

เขาจะเป็นไงก็มาให้หมอลักษณ์เช็คดวง
แล้วคุณก็ร่วมเช็คดวงไปกับหมอลักษณ์ด้วยกันนะฮะ
ตายแล้วหนูแหม่มทำไมทำผมเหมือนฉันเลย
ก็ทรงเดียวมีออนภาเป็นไอดอล
ใช่ เขาบอกจะกลับมาง้อเหรอ? Thank you.
เขาบอกว่าฝ่ายชายตามดวงมีโอกาสจะกลับมาง้อ
นะแต่จริงเขาเจอกันไงรู้ป่ะครั้งแรกเลยตั้มเป็นสตาฟทำอีเวนต์

ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พรุ่งนี้หกโมงเช้าพรุ่งนี้หกโมงเช้าเดี๋ยวไปดูกัน
พรุ่งนี้หกโมงเช้าเจอกันเดี๋ยวสี่ทุ่มไปเจอกันที่ท็อกทะลุดาวก่อนนะฮะ